เดินทางมาเที่ยวคนเดียวเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ถูกลวนลามที่กระบี่

ก็คือเจ้าของโฮสเทลที่เธอไปพักนั่นเอง ครับเป็นเหตุการณ์ใหญ่โตแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นพาดหัวที่กระบี่เนี่ย
ล่าหาคนกระทำอยู่แล้วบอกงามหน้าประเทศไทยกระหึ่มโลกโซเชียลนะฮะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยถูกลวนลาม
ในข้อความที่โพสต์โพสต์ไว้แบบนี้
เรื่องมีอยู่ว่าลูกค้าสาวจีนรายนี้จองมาพักกับเราหลายคืน
และนางก็ไปเที่ยวต่อแถวอ่าวนาง

เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีอายุยี่สิบนิด

แต่นับถือในความใจกล้าที่มาเที่ยวคนเดียว
แล้วก็ในเพจก็จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเธอมาจากไหนจองที่พักอย่างไร
แล้วก็เวลาจองมาจากเพจจองแพงกว่านะครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

นางก็จะออกไปเที่ยวแบบตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
แล้วก็กลับมาที่โฮสเทลอีกครั้ง
แต่มีอยู่วันหนึ่งปรากฏว่าวันที่นางกลับมา

เหมือนมีรอยฟกช้ำถลอกปอกเปลือกตามขา
ในโพสต์จะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจน
ก็คือแผลที่ขานี่เป็นแผลค่อนข้างใหญ่ตรงบริเวณหน้าแข้ง
โพสต์เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

ภาษาจีนก็ได้กล้อมแกล้ม
แต่พอคุยไปคุยมาก็รู้ถึงเหตุการณ์ที่นางโดน
ก็เลยนี่แหละฮะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่านางคนจีนคนนี้นะนักท่องเที่ยวคนจีนคนนี้
คนจีนคนนี้อายุยี่สิบหน้าตาดี

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมาประกบ
แล้วก็เอามือล้วงจับหน้าอกของเธอ
พยายามคือขี่มาประกบแล้วพยายามจะเอามือมาจับด้วยนะ
จนกระทั่งรถของสาวชาวจีนล้ม
และเหมือนมีความพยายามจะพาสาวชาวจีนคนนี้ไปข่มขืน
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปตามเส้นทางที่เธอใช้เดินทาง

แต่ตอนนี้ล้มแล้ว รถล้มแล้ว นะครับนี่เลยเป็นที่มาที่ตำรวจต้องทำงานแล้วล่ะ
ใช่ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอชาวบ้านรู้ข่าว
เขาก็พานักท่องเที่ยวสาวชาวจีนคนนี้ไปที่โรงพักนะ
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็พูดภาษาจีนไม่ได้ก็คือพยายามจะช่วยติดต่อ
สาวจีนคนนี้ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ทีนี้แจ้งความไปแล้วไม่ได้เอกสารหรือสำเนาการแจ้งความ

เรื่องของคดีนี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าเธอเจ็บมาก
ก็คือไปร้านขายยาแล้วก็ไปซื้อยามาทำแผลเอง
เรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านที่จังหวัดกระบี่เนี่ยโอ้โห จวกเละเลยนะ ด่าผู้ก่อเหตุเละเลย ใช่ค่ะ เพราะถือว่าเป็น
จังหวัดท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยนะคะกระบี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ นางสาวอัสดา
ซึ่งเป็นเจ้าของโฮสเทลบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องแล้ว
วันรุ่งขึ้นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนคนนี้
ก็เดินทางกลับไปกรุงเทพเพื่อที่จะต่อเครื่องกลับไปที่จีน
แต่ทีนี้ก่อนหน้าที่จะเดินทางเจ้าของโฮสเทลถามเหมือนกัน
ถามพ่อแม่ที่จีนรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
สาวจีนตอบแบบนี้ไม่ได้บอก

ไม่อยากให้ที่บ้านเป็นห่วงไม่อยากให้คนที่รู้จักเป็นห่วง
ส่วนเรื่องของคดีนะคะผู้กำกับสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่
สั่งทีมสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว

มาสอบสวนข้อเท็จจริงเพราะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
แล้วเขาบอกว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นคนไทยด้วยนะ

คือสาวจีนคนนี้บอกว่าพอมีรถเบียดนางด้านซ้าย
แล้วก็เอื้อมมือมาบีบหน้าอกของนางนาง
ตกใจประคองสติไม่ได้รถเลยล้ม
ส่วนพวกนั้นก็หัวเราะแล้วขับหนีไป
คาดว่าเป็นคนท้องที่
เพราะชัดคือหัวดำไม่ใช่ฝรั่งแน่นอน

ว่าเป็นคนพื้นที่หรือว่าเป็นคนไทย
แต่สโขบลงมาหน่อยก็คือเป็นชาวเอเชีย

ในการตามจับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ